มาดูเรื่องของปัญหาในครอบครัวค่ะคุณภาคภูมิ
แต่มันกลายเป็นต้องไปแจ้งความถึงขั้นจะดำเนินคดีกัน
คือมีคู่บ่าวสาวเขาเพิ่งแต่งงานกัน
แม่ของเจ้าสาวจูงมือเจ้าสาวเนี่ยจะไปแจ้งความ
เอาผิดกับแม่เจ้าบ่าวเชิดเงินสินสอด

เจ้าบ่าวก็บอกก็ให้ข้อมูลหมดเลยนะว่าให้เช็คแม่ไปแล้วครับ
แม่เอาเงินไปขึ้นธนาเอาเช็คไปขึ้นเงินแล้วครับ

แล้วบอกเดี๋ยวจะใช้หนี้ให้ภายในเดือนนี้

ต้องไปแจ้งความเอาผิดกลัวจะเชิดเงินไป

นางอนงแทนรินอายุสี่สิบหกปีค่ะ

ลูกเขยด้วยค่ะไปด้วยนะคะ
นายปัจจพลอินทพิงอายุยี่สิบเจ็ดปี
ไปพบพนักงานสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแม่ปิง

ให้ตามตัวแม่เจ้าบ่าวค่ะ
เพราะแม่เจ้าบ่าวเนี่ยเขาเป็นพยาบาลนะคะที่โรงพยาบาลรัฐแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่
เขาเชิดเงินค่าสินสอดไปสี่แสนบาท
แล้วก็หายไปเลยหลบหนีไปเนี่ยค่ะ
นางอนงบอกว่าสามสิบธันวาคมปีที่แล้วนะคะ

ที่บ้านเกิดของฝ่ายเจ้าสาว

ทางครอบครัวของเจ้าสาวเนี่ยออกเงินไปก่อนค่าใช้จ่ายทั้งการจัดเลี้ยงโต๊ะจีนจัดแบบใหญ่โตเลยค่ะ
เพราะว่าเจ้าบ่าวเขาบอกให้จ่ายไปก่อนแล้วอยากจะให้จัดใหญ่ด้วย
ฝ่ายเจ้าสาวก็จ่ายเงินไปจัดงาน ยิ่งใหญ่เลยเป็นแสนเลยนะคะ อืม
ฝ่ายเจ้าบ่าวก็เอาเช็คเป็นสินสอดมาให้แล้วก็บอกว่าเดี๋ยวรอขึ้นเงินนะสามมกราคม
แล้วสุดท้ายพอเสร็จงานแต่งอะไรเสร็จสับตัวลูกเขยก็บอกว่าเนี่ยเอาเช็คให้แม่ไปขึ้นเงินแล้ว
แต่พอถามไปอ้าวเอาเช็คไปขึ้นเงินแล้วก็เอาเงินไปจ่ายค่าสร้างบ้านหมดแล้วค่ะ
แต่ก็ยืนยันมาว่าเดี๋ยวจ่ายให้ภายในเดือนนี้ล่ะค่าแต่งงานค่าสินสอดอะไรต่างๆ
รวมแล้วห้าแสนบาทรอก่อนสิ้นเดือนแต่แม่ฝ่ายเจ้าสาวเนี่ยเขาไม่มั่นใจไง

ยอมรับเอาไปใช้หมดแล้วตอนที่ขับรถหนีไปไหนไม่รู้

นี่มาสองคืนแล้ว

ตามหาที่บ้านเขาลูกชายเขาเข้าไปคุยกันแล้วไม่รู้เข้าไป

ไม่ได้ทั้งหมดด้วยนะคะ เนี่ยค่ะก็ไม่

โทพงศักดิ์ทิวันนารองสารวัตรสอบสวนสถานีตำรวจภูทรแม่ปิงบอกว่า
สอบปากคำพยานดูหลักฐานกันแล้ว
เบื้องต้นเนี่ยเช็คใบนี้นะคะที่ตัวลูกเขยบอกว่าให้แม่ไปแล้ว
แล้วแม่ก็เอาไปขึ้นเงินแล้วแล้วแม่ก็เอาเงินไปใช้แล้วเนี่ยนะคะ
มันอยู่ในท้องที่ของตำรวจภูพิงราชนิเวศ
แต่เขาไปกันที่ตำรวจภูทรแม่ปิง ครับ ตำรวจก็เลยบอกว่าไม่มีอำนาจสอบสวน
ก็ต้องไปร้องทุกข์กับท้องที่ที่เกิดเหตุ
แต่ตำรวจเขาบอกว่าโอ้มันเป็นเรื่องในครอบครัวนะ
ปัญหาภายในครอบครัวเชื่อว่าน่าจะเจรจาตกลงกันได้นะ

อย่าถึงขั้นขึ้นโรงขึ้นศาลเลยลองไปเคลียร์กันก่อนนะครับ